เขาบอกว่าเหนือชั้นกว่าการออกอีเวนต์ร่วมกัน
ก็คือการรับงานละครคู่กันนี่แหละค่ะ

คู่นี้เนี่ยคบหาดูใจกันมาก็นานแล้วนะ
แต่ยังไม่มีเลิกแต่งสักที
งั้นชีวิตจริงเนี่ยเป็นแฟนกัน
งั้นเอาข้ามไปในชีวิตละครดีกว่าจะได้สมหวังโป๊ะเช๊ะอะไรกันว่าไปนะคะ
ต้องมาเล่นละครคู่กันเหรอมาเล่นละครคู่กันคุณขาจับมาคู่กันเลยนะครับ
เป็นละครรีเมคเรื่องคุณย่าดอตคอมเป็นสวมบทพระนางคู่กันครั้งแรก
และต้องบอกว่ายังไม่ยอมใจอ่อนรับบทสามีภรรยานะ ในชีวิตจริงแต่ว่าในละครเนี่ยรับ
แต่คุณฟลุ๊กเล่าว่าอย่างนี้คุณขาในเรื่องเนี่ยโอ้โหตอนแรกต้องไม่ค่อยถูกขี้หน้ากันเท่าไหร่
ต้องพยายามจีบสาวนาตาลีเพราะว่าเป็นสาวแบบเป็นดอกฟ้าที่เอื้อมถึงยากเหลือเกิน
แต่ว่าในชีวิตจริงเขาก็หวานกันตลอดนะคุณ
ส่วนว่าจะมีเคอะเขินกันบ้างหรือเปล่าตอนถ่ายละคร

ยังไม่ได้ตกลงวันพูดง่ายยังไม่ได้ตกลงว่าเมื่อไห
สมมุติว่าบอกว่าปีนี้ไหมแล้วบอกว่าแล้วคิดว่าปีนี้แล้วไปดูเลิกสม
แล้วเลิกบอกว่าไม่ได้มันก็คงไม่ใช่ปีนี้อีก
แล้วถ้าเกิดสมมุติบอกว่าปีหน้าแล้วมันไปดูก็ไม่ใช่อีกรอพร้อม
เรียกว่ารอเลิกไม่ได้เพราะเรายังไม่ได้ไปดูเลิก เออ

แต่ว่ามันแค่ยังไม่ถึงจุดนั้นที่จะไปดูเลิกแค่นั้นเอง
ผมไม่เคยเอ่ยปากขอยังแต่ว่าผมก็พูดไปเรื่อย
เอาเป็นว่าเนี่ยค่ะก็ขอบคุณทุกกำลังใจ

กดดันเลยค่ะเพราะถ้ากดดันคงแต่งไปนานแล้ว

เพราะคนถามมาหลายปีมาก